เหตุการณ์นี้ค่ะมาดูกันหน่อยค่ะมีคนไปพบศพ
คือไปพบศพผู้ชายคนนึงอยู่ที่พงหญ้า
แล้วลักษณะศพเนี่ยนะคุณโดนยิงยิงเข้าที่คอทะลุหลังซ้ายเนี่ยค่ะ
นี่แหละเดี๋ยวต้องไปหาสาเหตุว่าเอ๊ะคนที่ก่อเหตุ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอรู้ตัวแล้วด้วยนะคะสำหรับคนก่อเหตุ
ตรงพงหญ้าหลังห้องน้ำในบ้านพักหลังหนึ่งที่
อำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีค่ะศพของผู้ตายเนี่ยคือนายมณัฐ
ติ่งสุกหรือว่าในจันทร์อายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพคุณผู้ชมถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมหนึ่งนัด
แล้วก็มีแผลอยู่บริเวณใต้ลำคอ กระสุนเนี่ยนะคะ
เจาะทะลุหลังออกไปทางหัวไหล่ซ้าย รวมถึงเจอปลอกกระสุนขนาด เก้า มมเนี่ย
ตกอยู่ปลายเท้าสองปลอกแล้วก็มีเสื้อยืดคอกลมสีเทาเนี่ย
ตกอยู่ข้างศีรษะหน้าอกช่วงลำคอก็มีเสื้อยืดสีน้ำเงิน
ที่ใช้โพกหัวเนี่ยนะคะใช้ผ้าเนี่ยปิดบาดแผล
แล้วก็เจอกระเป๋าสะพายข้างสีน้ำเงินตำรวจก็เก็บทุกอย่างเอาไว้เป็นหลักฐานค่ะ
ทีนี้ที่ห้องน้ำมีเสื้อผ้าเนี่ยตกตากอยู่หลายตัวเลยนะคะ
แล้วไฟห้องน้ำเนี่ยก็เปิดอยู่ในบ้านบ้านเป็น
เป็นเหมือนกับบ้านไม้สองชั้นแล้วก็บ้านปูนชั้นเดียวเนี่ยค่ะ
ปรากฏว่าเปิดไฟอยู่แต่ไม่มีใครอยู่ในบ้านนะ
ส่วนอีกหลังนึงอยู่ห่างจากจุดที่พบศพ
ไม่ไกลนะคะ เจอเป็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แล้วในรถเนี่ยมีเป็นเรื่อยยนต์เล็กเนี่ย
จอดอยู่ก็เลยคิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นรถของผู้ตายหรือเปล่า
ครับ ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่

ตอนนั้นปฏิบัติหน้าที่อยู่ประจำจุด
ได้ยินเสียงอะปั้งปั้งปั้งเป็นเหมือนกับเสียงคล้ายเสียงปืน
แต่ตอนแรกนะเขาไม่ได้คิดว่าเป็นเสียงปืนเลยนะคิดว่าเป็นประทัดไล่ช้างหรือเปล่า
แล้วหลังจากนั้นชาวบ้านก็มาบอกว่าเนี่ยมันมีเหตุยิงกันอาสาก็เลยมาตรวจสอบค่ะ
ซึ่งเขาบอกนะบอกว่าสำหรับผู้ตายนายมณัฐเนี่ยผมรู้จักเจอกันทุกวันเลย
นายมณัฐเขารับจ้างทั่วไปแล้วนายมณัฐชอบเข้าไปนอนในป่า
คือนายมณัฐคนตายเนี่ยไม่มีบ้านที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะ ค่ำไหนก็นอนนั่นนะฮะ
หรือไม่ก็ไปอาศัยบ้านคนอื่นนอนแต่ส่วนใหญ่จะนอนในป่าแบบนี้แหละครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ไปถามทางคุณป้าสำรวยอยู่ใกล้กับจุดที่เกิดเหตุก็เป็นชาวบ้านแหละ
ป้าสำรวยเล่าให้กับนักข่าวฟังบอกว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานนี้ตอนเย็นๆประมาณสักห้าโมงกว่าเกือบหกโมงเนี่ย
กำลังเลือกขนมอยู่ที่ร้านค้าก็ได้ยินเหมือนกันไอ้ปั้งนั่นน่ะยังคิดว่าเป็นเสียงประทัด
ยังไม่คิดว่าเป็นเสียงปืนเลยแล้วก็บอกด้วยนะคะว่านายมณัฐเนี่ย
เคยทะเลาะกับญาติที่อยู่ที่หมู่บ้านเดียวกันแต่เรื่องมันก็นานมากแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเสียงคุณป้าหน่อยนะคะ
นี่แหละค่ะทางเพื่อนบ้านก็ให้ข้อมูลแบบนี้
ถามว่าตอนนี้ตำรวจพอรู้ตัวหรือยังพอรู้ตัวแล้วนะคะว่าคนก่อเหตุเป็นใคร
ตอนนี้ตำรวจประสานคนใกล้ชิดค่ะให้ไปคุยกับคนก่อเหตุ
ให้พามามอบตัวแล้วเดี๋ยวจะต้องประสานลูกชายของผู้ตายเป็นทหารอยู่ในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยนะคะ
มาติดต่อรับศพพ่อไปประกอบพิธีตามศาสนาต่อไปด้วยนะคะ ครับ